แต่ว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยไม่ใช่แค่วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
พรุ่งนี้โรงเรียนจะเปิดเทอมอย่างเป็นทางการแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับสองพี่น้องกู้ภัยใจพระพี่ปิ๊นพี่เอกพันธ์
ก็ลงพื้นที่ชุมชนแออัดใจกลางกรุงเทพ
ทั้งชุมชนริมทางรถไฟสายแปดริ้วยมราช
ริมคลองสามเศษชุมชนมักกะสันชุมชนหลังวัดไผ่ตัน
เพื่อมอบเงินพร้อมกับขนมนมเนยและหน้ากากอนามัยค่ะ
เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนจะถึงวันเปิดเทอมเนาะ
หลังจากที่ต้องผจญกับวิกฤตโควิดสิบเก้ามานาน สองถึงสาม เดือนเต็มแบบนี้
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะคุณผู้ชม
มีน้องหนูมาต่อแถวรอรับความสุขกันหลายร้อยคนเลยนะคะ
ยังไม่หมดค่ะอีกหนึ่งภารกิจของพี่บินนั่นก็คือการนำทีมนี้ไปรื้อบ้านของอดีตนักร้องดังคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์
เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ที่คุณอาอยู่เนี่ยอยู่มาหลายสิบปีแล้วก็จะมีสภาพที่ทรุดโทรมอย่างที่เราเห็นไปนะคะ
ยิ่งในเวลาหน้าฝนช่วงนี้คือหน้าฝนไงคะหลังคารั่ว น้ำเนี่ยก็ท่วมซึมเข้ามาในบ้าน
ก็จะใช้เวลาสร้างใหม่ทำใหม่ประมาณสิบวันด้วยกัน
ซึ่งระหว่างนี้พี่บินก็หาบ้านเช่าให้กับคุณอากับภรรยาเนี่ยอยู่ไปก่อนจ้า อืม ดีใจไหมดีใจไหม ที่ เอ่อมาทำบ้านให้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างหายใจ ดีใจ ครับดีใจครับ ดีดีใจครับแต่ว่า ใจหายนิดๆหน่อย มันอยู่นานจัดคือคือผูกพันมันหน่อย ผูกพันแบบผูก อ๋ออยู่นาน
ก็ดีใจนะครับ ท่านก็ให้ ให้ที่ผมน่ะไปเช่าห้องอยู่ก่อน เพื่อเพื่อเพื่อได้หลบฝนหลบอะไรก่อนนะครับ
ก็ปลาบปลื้มใจนะครับ ดีใจปลื้มใจที่เจ้านายช่วยผมครับ
ให้บุญกุศลที่ทำไว้ครั้งเนี้ยจงตกสนองแก่นายมากๆเลย ครับผมไม่เป็นไร